ปิดผลโหวตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ

แล้วก็ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในวันนี้ค่ะ

สามีแห่งชาติรุ่นใหญ่วัยอบอุ่นคนไหนนะคะ
หล่อลืมหล่ออมตะหล่อตลอดการเวลานี่ฆ่าไม่ตายจริง
ครองแชมป์ไปเลยค่ะจากจำนวนผลโหวต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้แก่
คุณพ่อลูกหนึ่งติ๊กเจษฎาพรผลดีปรบมือ
เฉือนกับอันดับที่สองอย่างพี่ก้องสหรัฐมาแบบหายใจรถต้นคอกันเลยทีเดียว
ที่คะแนนโหวต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไล่ตามมาติดๆกันด้วยคุณพ่อลูกสองอย่างเคนธีรเดชด้วยผลโหวต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขณะที่เสน่ห์ของชายชาติทหารก็ไม่น้อยหน้านุ่มคนไหนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าผู้พันเบิร์ตมาวินติดในอันดับที่สี่ด้วยผลโหวต
และสุดท้ายหนุ่มโสดเนื้อหอมเพียงหนึ่งเดียว
ที่ติดโผล่สามีแห่งชาติวัยอบอุ่นป้องนวัดก็เข้ามาอยู่ในอันดับที่ห้า
จากคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
โอ้โหแต่ละคนดิฉันก็อยากจะกดโหวตให้ทุกคนเลยนะจิ้มไม่ถูก
เออใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือว่าเนี่ย
วันนี้พี่ป้องมีการลงรูปภาพนี้
ที่ทางไทยรัฐของเราเนี่ยจัดผลโหวตผู้ชายอบอุ่น ห้า อันดับ
แล้วพี่ป้องก็ติดอยู่ในหนึ่งในห้าด้วย
ป้องก็เลยมีการแซวออกมาว่า อบอุ่นมันหมายความว่ายังไง
แล้วก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าเออมันน่าจะหมายความว่า
ดูแบบเป็นผู้ชายที่สาวต้องการหรือเปล่า
เป็นผู้ชายที่แบบโอ้ยดูดีดูแบบยากกอดอะไรอย่างนี้
คือเป็นผู้ชายลุคอบอุ่นเป็นพระเอกในตำนาน
นางกลัวว่าหลายคนจะมองว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นนี่คือดูแบบ

แต่ละคนที่พามานี่คือฮอตทั้งนั้นนะ
ยิ่งแก่ยิ่งหล่อเอาเถอะยอม
คอนเฟิร์มค่ะคอนเฟิร์มนะคะ